สอน โอ้โหเป็นการ ยิงทีมเก่าของตัวเองได้อีกแล้วครับ
ก่อนหน้านี้อย่างที่บอกไปครับ ยูเทโรยิงบุรีรัมย์สองลูกนะครับ
ทั้งในบ้านของบุรีรัมย์แล้วก็ เล่นเป็นทีมเหย้าของเทโร

เอาอดิศักดิ์ไกรสอนที่มีความเร็วมา
แล้วก็ยิง ต้องบอกว่าเป็นเป็นลูกเก่งของเขาด้วยนะครับ
การหาโอกาสแล้วก็จังหวะยิงหน้ากรอบเขตโทษแบบนี้ โอ้โอกาสต่อเกมถึงพื้นที่สำคัญแทบไม่ค่อยมีแต่ว่า